หาที่จอดรถ ล่าสุดมีความคืบหน้าของเรื่องนี้แล้วทุกคน ถูกต้อง
ใช่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่สาวเจนนี่ออกมาแถลง
เขาบอกว่าเขาจะจ่ายเงินสามล้านให้เป็นอันว่าจบ
พี่บุ๋มก็ไปเที่ยวพักผ่อนมาแต่กลับมาเขาบอกว่าเขายังไม่ได้หมดกังวลนะ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าการจ่ายสามล้านจะจบด้วย
แต่จะเป็นเพราะอะไรติดตามกันค่ะ
หาเวลาไปผ่อนคลายความเครียดให้สบายใจแล้ว
สำหรับนางงามตัวแม่บุ๋มปนัดดา
ที่ควงแฟนนุ่มไปรับลมทะเลเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
โดยเจ้าตัวเผยว่าถึงแม้ได้มีโอกาสไปพักผ่อนจิตใจ
แต่ก็ยังคงตึงเครียดกับเรื่องธุรกิจฟิตเนส
ที่มีปัญหากับนางเอกสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณอยู่
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ยังเหมือนเดิมแก้ไขอะไรไม่ได้
โดยเฉพาะเรื่องเงิน สาม ล้านที่เคยตกลงกัน
เจ้าตัวชี้แจงว่ายังรับไม่ได้เพราะมีเงื่อนไขที่ไม่อยากทำ

ยืนยันจะสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อให้เกิดความถูกต้อง
ส่วนสถานที่จะทำร้านใหม่นั้นตอนนี้ก็ยังมองหาพื้นที่อยู่
ก่อนจะย้ำว่าพร้อมทำให้ได้ทุกอย่าง
แต่ขอให้ฝั่งนางเอกสาวออกมาแถลงข่าวคู่กับเธอค่ะ

เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเห็นสิ่งเดิมภาพเดิม

ดังนั้นบางทีถ้าเกิดเราถอยออกไปแล้วเราได้เห็นได้คิดอะไรบ้าง
อยู่กับตัวเองบ้างมีความสุขกับคนที่เรารักบ้าง

ยังแก้ปัญหาไม่ได้เหมือนเดิม

ถ้าเกิดสามล้านอย่างที่เราพูดไปแล้วจ่ายสามล้านมาเลย

แต่ณวันนี้มันไม่ได้แค่สามล้านเฉย
เขามาพร้อมกับข้อแม้อีกเยอะ
หนึ่งในนั้นคือให้เราแถลงข่าวขอบคุณ

ณตอนนี้เราต้องการความแฟร์
เคลียร์กันจบไปพี่ไม่ต้องการจะยุ่ง

เอามานี่ด้วยแต่ขอนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย

คุณใช้วันสองวันตัดสินไม่ได้หรอก

คือเงินซื้อทุกคนไม่ได้นะ

ขอโทษและขอบคุณที่ได้ตังค์จากคุณเนี่ย

แต่ต้องแถลงข่าวคู่กันค่ะ